คุณผู้ชมครับในวันนี้อดีตสมาชิกพักพลังประชารัฐนะครับ
เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจกรณีการไปแจ้งความจับแหม่มโพดำ
พร้อมกับเรียกร้องให้ตัวจริงของแหม่มโพดำนั้นออกมาแสดงตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ
ขณะที่ประธานชมรมช่วยเหลืออาญากรรมนั้นมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ในกรณีการไปไลฟ์ว่ามีหน้ากากอนามัยถึงสองร้อยล้านชิ้นติดตามพร้อมกันเลยครับ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพร้อมทนายความ
นำหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกในความผิดพรบคอมพิวเตอร์และปฏิบัติหน้าที่
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
หลังก่อนหน้านี้นายจุลินทร์ส่งทนายแจ้งความเอาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาท
กับนายอัจฉริยะซึ่งนายอัจฉริยะยืนยันว่าการฟ้องวันนี้ไม่ใช่การฟ้องแก้เกี้ยว
เพราะก่อนหน้านี้นายจุรินทร์ไลฟ์สดว่ามีหน้ากากอนามัย สองร้อย ล้านชิ้น
ซึ่งข้อมูลดังกล่าวสอดคล้องกับที่นายสอนสุวี ภู่ระวีรัตน์วัชรี
หรือเสี่ยบอย ได้ไลฟ์สดว่าขายหน้ากากอนามัย การนำของคุณจุรินทร์เนี่ยนะครับในการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จ แล้วก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
เจ็ด เนื่องจากว่าสิ่งที่คุณจุรินทร์กับพวกเนี่ยดำเนินการโดยมีรองอธิบดีนะครับ นั่งนะครับเป็นผู้สนับสนุนเมื่อคุณจุรินทร์แถลงข่าวรองอธิบดีก็พยักหน้านะครับยอมรับว่าสิ่งที่คุณจุรินทร์เนี่ย
แถลงข่าวเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยสองร้อยล้านชิ้นมีอยู่จริง
แล้วต่อมาก็มายอมรับความจริงว่าสิ่งที่พูดทั้งหมดเนี่ย
ไม่เป็นความจริงเป็นความเท็จทั้งสิ้น
ในความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ความผิดหนึ่งห้าเจ็ด
ส่วนความคืบหน้าการดำเนินคดีแหม่มโพธิ์ดำ

ไลฟ์ขายหน้ากากอนามัย สองร้อย ล้านชิ้น
นายสนทิยาสวัสดีอดีตสมาชิกพักพลังประชารัฐ
เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อพนักงานสอบสวนปอท.
โดยนายสนทิยาเรียกร้องให้เจ้าของเพจแหม่มโพดำ

ว่าที่โพสต์ข้อมูลลงไปมีเจตนาเพื่ออะไร
ด้านพันธ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ

แต่บางอย่างก็มีความสุ่มเสี่ยงบ้าง

ในการหาข้อเท็จจริงโดยขออย่ากังวล
ยืนยันปอทให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน